คุณผู้ชมคะเรายังคงมีรายงานสดกันมาค่ะ
พาคุณผู้ชมไปที่จังหวัดเชียงใหม่กันก่อนนะคะ
ซึ่งประชาชนก็ทยอยเดินทางกันไปถวายขันข้าวที่วัด
เนื่องในวันพญาวันนะคะซึ่งเป็นวันมงคลเริ่มต้นศักราชใหม่นะคะ
ก็ถือเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบราณค่ะ
เราไปติดตามบรรยากาศกันได้นะคะจากรายงานของคุณวัชรีดวงใส
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดมาจากจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
ประชาชนในจังหวัดเชียงใหม่และใกล้เคียงนะคะ เดินทางมาทำบุญที่วัด
เนื่องในวันปีใหม่เมืองกันตั้งแต่ช่วงเช้าค่ะ
เพื่อเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้กับบรรพบุรุษ
ญาติพี่น้องที่เสียชีวิตรวมถึงเป็นการสะสมบุญให้ตัวเองในชาติหน้าด้วยค่ะ
และนี่ก็คือบรรยากาศที่อุโบสถวัดพระสิงห์วรมหาวิหารนะคะ
ชาวบ้านได้ร่วมกันเข้าบูชากระทงตามวันเกิดค่ะ
ทางวัดพระสิงห์ได้เตรียมไว้เพื่อทำบุญและสะดอกเคราะห์
ภายในบรรจุเครื่องบูชาหมากพลูและผลไม้มงคล
เพื่อปัดเป่าสิ่งที่ไม่ดีออกไปค่ะ
และสำหรับวันนี้นะคะวันที่สิบห้าเมษายน
คนภาคเหนือเรียกว่าวันพญาวันซึ่งเป็นวันเริ่มต้นปีใหม่
วันนี้ค่ะชาวบ้านแต่ละครอบครัวนะคะจะเดินทางไปทำบุญ
หรือที่ชาวเหนือเรียกว่าตานขันข้าวที่วัดค่ะ
โดยการทำบุญของคนเหนือนะคะจะมีเอกลักษณ์แล้วก็แตกต่างจากที่อื่นค่ะ
คือจะมีการนำอาหารคาวหวานดอกไม้ทูบเทียนและผลไม้จัดวางในถุงหรือถาด
โดยจะแบ่งเป็นสัดส่วนชัดเจนค่ะเขียนชื่อพ่อแม่ญาติพี่น้องที่เสียชีวิตแล้ว
ให้พระสงฆ์อ่านเพื่อให้คนที่เราอุทิศส่วนบุญกุศลได้รับส่วนบุญกุศลในครั้งนี้
รวมทั้งระบุชื่อตัวเองเจ้ากรรมนายเวร
แล้วก็รวมถึงเป็นการทำบุญให้กับเทวบุตรเทวดาด้วยค่ะ
นอกจากนี้นะคะยังเป็นการอุทิศส่วนกุศลให้แก่ญาติพี่น้องที่ล่วงลับ
แล้วก็ยังเป็นการทำบุญให้ตัวเองสะสมบุญให้ตัวเองในชาติหน้าด้วยค่ะ
ที่เสียชีวิตไปแล้วที่อยู่นรกอยู่สวรรค์อยู่ที่ไหนมั่ว
ก็จะได้โอกาสพลิกมาหาลูกหาหลานเรามารับส่วนบุญส่วนกุศล

แล้วก็เทวบุตรเทวดาก็จะได้เอาของนี้ไปให้ถูกถูกคน
แล้วก็อีกหนึ่งประเพณีของชาวล้านนานะคะที่ทางวัดได้ร่วมกับชุมชนคุณธรรมพลังบวรค่ะ
จัดกิจกรรมวันสงกรานในวัดก็คือการแห่ไม้ค้ำสีหรือไม้ค้ำโพ
เป็นการนำไม้งามไปค้ำที่ต้นโพภายในวัด
ตามความเชื่อว่าจะช่วยค้ำหนุนชีวิตผู้ที่ถวายให้พบแต่ความสุขความเจริญ
อีกในหนึ่งก็คือเป็นการค้ำชูพระพุทธศาสนาค่ะ
เพราะว่าต้นโพเป็นต้นไม้ในพุทธประวัติ
โดยพระพุทธเจ้าได้ประทับใต้ต้นโพเมื่อตรัสรู้อีกด้วยค่ะ
มนต์พระภิกษุหรือสามเณร
ในขณะเดียวกันนอกเหนือจาก ค้ำอายุพระพุทธศาสนาแล้วนี่
ยังถือว่าเป็นสิริมงคลที่ทุกคน
เจ้าภาพไม้ค้ำไม่ว่าอันเล็กอันใหญ่เนี่ย
ไปค้ำต้นสลีก็จะก่อให้เกิดความสุข ร่มเย็น
ค้ำบ้านค้ำเมืองค้ำครอบครัว
ค้ำชีวิตค้ำชะตาของตัวเอง
ให้มีความยั่งยืนสืบต่อไปอีกประการหนึ่ง
โดยไม้ที่ใช้คำต้นโพนะคะจะใช้ไม้เนื้อแข็ง
ส่วนใหญ่จะเป็นต้นยูคาลิปตัสเพราะมีความแข็งแรงทนทานค่ะ
และขณะนี้นะคะก็ยังมีประชาชนค่ะมาทำบุญที่อุโบสถอย่างต่อเนื่องเลยนะคะ
ขณะที่บางส่วนก็ได้ไปส่งน้ำพระพุทธศิหิง
ซึ่งเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของเชียงใหม่
ประดิษฐานอยู่หน้าอุโบสถให้ประชาชนส่งน้ำจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ
วัชรีดวงใสข่าวไทยรัฐทีวี รายงานสดจากจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ